เพราะว่าจะตามหาเด็กเก้าขวบสองคน
คือเขาหายออกไปจากบ้านนะคะแล้วก็หายไปตั้งแต่ช่วงเย็น
คนในหมู่บ้านเนี่ยห้าสิบกว่าคนมาช่วยกันตามหานะ
ตามหากันจนดึกจนดื่นนะฮะท้ายที่สุดพบ
พบตัวเด็กแต่เด็กบอกว่าหนีอะไรมา
หนียักษ์จากกลางทุ่งนา
เด็กบอกแบบนี้ก็เลยต้องวิ่งมาหลบค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูจุดเมืองสุโขทัย
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านขอความช่วยเหลือ
บอกว่ากู้ภัยมาช่วยหน่อยตามหาเด็กสองคน
อายุเก้าขวบหายออกจากบ้านไป
จากพื้นที่หมู่สี่ที่ตำบลตานเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
จริงทางพ่อของเด็กเขาก็บอกลุงของเด็กสิ
เขาบอกว่าที่แรกเจอเด็กคนนึงเล่นกันอยู่กลางทุ่งนา
เล่นที่สระอยู่ลุงก็บอกว่าไปบอกให้รีบกลับบ้านด้วยนะ
พอตอนเย็นอ้าวย่าเด็กก็ยังไม่เห็นเด็กกลับมาสักที
ก็เลยต้องรีบบอกให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสาย
แล้วก็ช่วยตามหาให้ตามหาหน่อยไม่รู้ว่าอยู่ไหน
แล้วหากันไปจนถึงประมาณสักสองทุ่ม

ก็เลยโทรแจ้งตำรวจแล้วก็มีการขอกำลังกู้ภัยมาช่วยนะคะ
ซึ่งตอนที่ค้นหากันอยู่ได้รับแจ้งจากทางนายปราโมท
ที่เป็นลุงของน้องลีโอบอกว่า

อยู่ที่โพรงกอไผ่อยู่ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณห้าสิบเมตร
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับน้องลีโอกับน้องฟ้อง

ทีนี้ตอนที่น้องตื่นมาก็คุยไง
ว่าเอาไหนเล่าให้ฟังซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น

บอกว่าผมสองคนเดินหาปูนาอยู่
แต่ทีนี้มันร้อนผมก็เลยไปเล่นน้ำที่สระน้ำ
ตอนที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านเนี่ย
ผมเจอยักษ์ผมก็เลยเข้าไปหลบในโพรงกอไผ่
แล้วผมก็เผลอหลับไป
ทีนี้พอผมหลับไปเนี่ย
ลุงปราโมทแล้วก็ทีมกู้ภัยร่วมกับตันยู
ถึงมาเจอผมแล้วก็ปลุกผมออกมา
อันนี้เด็กบอกนะคุณผู้ชม

ทุกคนงงกับสิ่งที่เด็กบอกว่าเด็กเจอยักษ์
เพราะว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่เด็กพูดมันหมายถึงอะไร
แต่อย่างน้อยเด็กทั้งคู่ปลอดภัย

ลีโอเอ้ยฟ้องเอ้ยไม่ต้องกลัวนะ
แล้วรวมถึงชาวบ้านเขาก็ชมทีมกู้ภัยด้วยไงคะ
ที่ช่วยกันค้นหาจนเจอตัวเด็กนะคะ อืมครับ